คุณแม็กซ์นะคะแฟนเก่าคุณปุ๋ยไฟล์ค่ะ
คือเลิกจากปุ๋ยไฟล์เสร็จเขาก็มีแฟนนะคะคุณผู้ชม
ชื่อน้องเกลโอ้โหเซ็กซี่สวยมากนะคะ

ล่าสุดดิฉันเจอเลิกแล้วนี่ไงแฟนใหม่ค่ะ

คือคุยแล้วแบบเออเราน่าจะแบบ ไม่เวิร์กนะอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็คือต่างคนต่างไลฟ์สไตล์
คนละความเข้าใจกันอะไรอย่างนี้

ตอนนี้เขามีแฟนไปแล้วเนาะ ใช่ค่ะ